เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่ต้น

จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
ต่ออาชีพเขาได้สำเร็จหรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่
ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

พวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับ
อยากขอกำลังใจจากพี่ต้นไหมครับ
พี่ต้นหอมให้กำลังใจหน่อยแล้วจะขึ้นเวทีแล้ว

สู้ ขอให้โชคดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่เมาส์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พี่เมาส์ได้กำลังใจจากพี่ต้นไปแล้วนะพร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดราชบุรี
เรื่องที่สองน้องแก้ม
เรื่องที่สามก่อสร้าง
เรื่องที่สี่ระแวกบ้าน
เรื่องที่ห้าไม้พิลมพร
เรื่องนี้พี่เมาส์จะต้องเลือกก่อน
เป็นคนแรกเรื่องแรกนะครับ
แล้วเก็บทั้งหมดเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้คนในครอบครัวด้วย
เมาส์ต้องคิดนะฮะว่าพี่ต้นจะตอบเรื่องอะไรได้ไหม

น้องยาตอบเรื่องอะไรดี
ส่วนพี่เมาส์จะเลือกเรื่องอะไรก่อนครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องน้องแก้มอะครับ

เรื่องแรกที่จะตอบนะครับเรื่องน้องแก้มครับ
น้องแก้มนี่เป็นลูกของ น้องมิ้วและน้องยา

ตอนนี้สองควบก็สี่เดือน

พอโตแล้วงอแง เหรอ

ชอบเล่นชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุยไม่ค่อยเก่งหรอก

แต่ก็สนเหมือนกันตามภาษาเด็กจ้ะ
แต่นี่สังเกตเห็นที่คอของน้องแก้มอะฮะ

พระเนี่ยได้มายังไงเป็นพระอะไรครับ
พ่อย่าก็เอามาห้อยให้ พ่อยา จ้ะ เขาเอามาห้อย จ้ะ ก็จะเป็น
พ่อแม่เขาหามาให้เอาละห้อยมานาน
แค่ไหนแล้วแม่เมาส์ ก็ตอนได้ประมาณขวบหนึ่ง คำ ถามนี้นะฮะมันเกี่ยว
กับเรื่องสร้อย เรื่องพระนี่แหละครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พระที่น้องแก้มห้อยคออยู่คือพระปางอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งปางทุดง ตัวเลือกที่สอง ปางแสดงอิทธิปาฏิหาริย์
ตัวเลือกที่สาม ปางโปรดพุทธบิดา ตัวเลือกที่สี่ปางเปิดโลก
ก็เห็นทุกวันเลยมีพระห้อยอยู่ไม่รู้ว่าเป็นพระปางอะไร
ก็เลยเดาเอา พร้อมแล้วพี่เมาส์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกข้อที่หนึ่ง ตัวเลือกที่หนึ่งปางทุดงครับ
ผมจะลองถามให้หมดสี่ข้อก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับพี่เมาส์
เมาส์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้ต้นมาตอบ จ้ะ ให้ต้นมาต่อชีวิต ให้ต้นมาตอบ
ให้ต้นมาต่อชีวิตก่อนนะฮะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ต้นต่อชีวิตครับ
เรื่องก่อสร้างจ้ะ ก่อสร้างทำไมถึงเลือกเรื่องก่อสร้างให้พี่ต้นล่ะครับ
เพราะว่าเขาเขาถนัดอยู่ทางนี้ เหรอฮะ ในบ้านนี้มีใครถนัดก่อสร้างอีกบ้างครับ
มีน้องยายคน น้องยายคนหนึ่ง แต่นี่คือคำสั่ง เองต้องมา ฮะ

อ๋อ ไม่ได้
นี่คือคำสั่งคำสั่งต้องมา เข้าใจไหมชายาอย่าขัดใจป้า
เพราะฉะนั้นขัดใจไม่ได้แล้วครับขอเชิญคุณต้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่ต้น ก่อนอื่นถามพี่ต้นบ้างในฐานะที่ก็เป็นผู้นำครอบครัวครับ ครับผม
ได้มีโอกาสมาในเกมต่อชีวิตนี่รู้สึกยังไง ดีใจครับ
ที่เราได้มาสู้เพื่อครอบครัวของเราได้ไม่ได้เมื่อไหร่ครับสู้

ครอบครัวของเรานี่ทำอาชีพก่อสร้างมานานยังครับ

แล้วมีใครอีกในบ้านที่ทำก่อสร้าง

หน้าที่ส่วนใหญ่ในการก่อสร้างพี่ต้นทำอะไร?
ก็แบบทั่วไปครับผสมปูนอะไรอย่างเงี้ย

ผสมปูนก่ออิดก่ออะไรอย่างนี้ได้หมดเลยเหรอฮะ

เอาละฮะอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้คือสิ่งนี้ครับ

เราจะให้พี่ต้นเนี่ยตักทรายใส่ถุงที่เราเตรียมไว้ให้นี่

แล้วก็จะให้เอาเชือกเนี่ยมัดปากถุงให้เรียบร้อย

พอมัดปากถุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป่านกหวีดเพื่อให้สัญญาณเลยว่าเสร็จแล้วนะ

แต่ตอนนี้ว่า ผมคิดว่าน่าจะมีตัวช่วยสักหนึ่งตัวช่วยไหม อยากได้ไหม
อยากได้ครับ เลือกยาดีกว่า เลือกใครครับ น้องยา
สำหรับข้อนี้นะครับนั่นก็คือ
กรอกทรายใส่ถุงหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ภายในระยะเวลา หนึ่งนาทีครึ่งครับ
ทำได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณสองคนครับ
ก็ขอเอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยว ผมให้สัญญาณ ปั๊บ สี่ ทุ่มครึ่งเป่านกหวีดเลย

เริ่มจับเวลาครับ ใส่ไปเลย
เออมัดเลยมัดปากถุงแล้วเร็วเร็วเร็วถุงแรกถุงแรก ถุงแรกมัดระวังเลยครับ
สิบเอ็ดจุดสาม
สองมัด

เอาละถุงที่สามมัดมัดมัด เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็ว

เหลือแค่ยี่สิบกิโลเองเร็ว

นั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดแปดกิโลกรัมครับ

พอได้แล้วถุงเราเราก็จะเริ่มกะมา

แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่ต้นจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมิ้วขึ้นมาตอบครับ

แวกบ้านดีกว่าครับ

ขอเชิญน้องมิ้วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บอกว่ามิ้วไปที่อนามัยบ่อยเหรอลูก

เวลาที่มีเหตุฉุกเฉินอะไรก็จะไปที่อนามัยเหรอครับ

ถึงต้องพาไปอนามัยอยู่เรื่อยๆ มัน หมอเขานัด ยอดหมอเขานัดคอยนี้ยอดยอดวัคซีน ฮะ เรื่องวัคซีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ ก็เลยต้องไป ใช่
เหรอครับเอาละเรื่องระแวกบ้านนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วฟังคำถามให้ดีนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใด คือป้ายของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสาลา
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามและตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ไปโรงพยาบาลบ่อยภาพที่หนึ่งน่าจะใช่คุณตา

พร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ
เหลือน้องยาคนเดียวนะครับที่จะต้องขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
แต่มิ้วต้องเลือกว่าจะให้พี่ยาขึ้นมาตอบเรื่องอะไร
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องจังหวัดราชบุรี

เลือกจังหวัดราชบุรีเหรอลูก ทำไมเลือกเรื่องนี้

ก็คือเลือกเรื่องจังหวัดราชบุรีนะค่ะ
ขอเชิญน้องยามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูเป็นคนราชบุรีตั้งแต่เกิดไหม

ข้อมูลของจังหวัดนี้พอจะรู้บ้างไหมครับ

ราชบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรดังมั่งครับ

ค้างคาวมันจะบินแบบเยอะมากอะ
เยอะแบบออกจากถ้ำมาเยอะมาก

เขาไม่ได้สูญหายไปไหนเลยเหรอ ไม่

ที่ถ้ำนี้ถ้าเผื่อว่าว่างนะครับ

ตามคำขวัญของจังหวัดเลยนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใด คือ
ต้นไม้ประจำจังหวัดราชบุรี

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ

ตักทรายใส่ถุงนะครับให้ได้ร้อยกิโลกรัมภายในเวลาหนึ่งนาทีสามสิบวินาที ได้หรือไม่ได้ครับ